อาจเกิดขึ้นกลางถนนท่ามกลางสายตาของชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะ
เป็นพาดหัวข่าวหนุ่มสุดโหดฮะ
ไปกระทืบแฟนใหม่ของฝ่ายหญิงแล้วก็จิกหัวฝ่ายหญิงลากขึ้นรถนะครับ

เพราะวันนี้มีความคืบหน้ากรณีนี้ที่ตำรวจรู้ตัวกลุ่มก่อเหตุทั้งหมดแล้ว

นี่ครับค่อยดูนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จะเห็นรถของผู้เสียหายคันสีดำ
รถผู้ก่อเหตุคันสีขาวเดี๋ยวมาจอดอยู่ข้างแล้วคุณนะ
และคนในรถผู้ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหลงมากันหลายคน
สักพักเห็นไหมครับนี่ฮะลงมาแล้วนะฮะแล้วพยายามจะนี่ครับ
ทั้งนี่เอาเท้าถีบกระจกจนกระจกแตก
แล้วก็พยายามเปิดประตูดึงคนในรถลากลงมาจากรถ
ท้ายที่สุดมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีขาวนะครับ
วิ่งหนีลงมาจากรถคันสีดำ
แต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
ฉุดกระชากลากแล้วก็ดึงแล้วก็กระทืบ
จนสลบคาถนนนี่คุณจังหวะนี้นะครับ

เพราะว่าพยายามที่จะดึงผู้ชายคนสีขาวเนี่ย

คุณผู้ชมค่อยดูคลิปไปเรื่อย
และจะเห็นเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์นี้อุกอาจมาก
เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักบ่ายสองกว่า
ของวันที่สิบมกราคมนะครับ
แล้วก็นี่คุณเขาวิ่งหนีออกมาจากรถแล้วนะ
ยังถูกจับถูกรั้งไว้แบบนี้
ท้ายที่สุดถูกเตะอัดหน้านะฮะ
จนกระทั่งสลบคาถนนนะครับ

จะเห็นผู้ชายในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไป จิกผมผู้หญิง

จิกหัวผู้หญิงลาก
เพื่อจะขึ้นรถสีขาวคันนั้น
จังหวะนี้เดินตามมาแล้ว
นี่ฮะ จิกผมทันที

ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านชาวช่อง

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ถึงตำรวจสพสำโรงเหนือ

เป็นชายชื่อว่านายสถาพรป้องศรี

สภาพหน้าตาเนี่ยบวมปูดนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ

กลุ่มชาย สามถึงสี่ คนเข้ามาทำร้ายผม
ในรถด้วยการยื่นมือเข้ามาชกต่อย

และเปิดประตูลากผมลงมาจากรถ

เป็นแฟนเก่าของฝ่ายหญิง

กลุ่มคนที่ลงมือได้แยกกัน

แล้วขับรถพาแฟนสาวของผม

หลบหนีไปนะครับ ขับรถมาประกบแล้วผมก็ไม่ได้มองทางไม่ได้มองเขาเลยคือผมก็เหมือน นั่งดูโทรศัพท์ เสร็จปุ๊บเขาก็หันมาอีกที
คือกระจกแตกออกมาแล้วพี่เขาถีบไม่รู้เขาถีบหรือเขาต่อยหรืออะไรไม่รู้
กระจกแตกเสร็จปุ๊บเขาก็ตีผมในรถตีตีเสร็จเขาลากผม
ออกมาจากรถ แล้วทีนี้ พอลากออกมาจากรถเขาก็ไล่ตีผมมาแต่ไม่รู้ว่ากี่คนเนี่ยแต่มากกว่าสามสี่คน
ส่วนแฟนสาวของเขานะโอ้โหแฟนเก่าของฝ่ายหญิงพาไปแล้ว

นายสถาพรคนโดนรุมและคนเจ็บก็เล่าให้ฟังอีกนะครับ
บอกว่าแฟนสาวที่เขาคบหาดูใจกันอยู่เนี่ย

บอกว่าเคยคบกับผู้ก่อเหตุมานานกว่าสามปีแล้ว
แล้วก็เลิกรากันมานะฮะถึงจะมาคบกับนายสถาพรนะครับ

แฟนสาวได้ขับรถมาหานายสถาพรที่ทำงาน
แล้วก็ขับออกมาแล้วก็ถูกตามทำร้ายดังกล่าวนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้แจ้งวิทยุสกัด
จับรถคันสีขาวคันนั้นเป็นรถที่ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ติดตามช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกนำตัวขึ้นรถคันสีขาว
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่พบนะคุณนะ

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจนำตัวนายสถาพรผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ได้พยายามติดตามตัวแฟนสาวของผู้บาดเจ็บจนเจอแล้วนะครับ
แฟนสาวผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวปาริชาติภูลขวัญฮะ
โดยเรียกให้มาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักด้วย
สอบสวนทราบว่าขณะนางสาวปาริชาติ
ขับรถพานายสถาพรผู้บาดเจ็บกำลังจะไปกินข้าวกัน
ระหว่างขับมาถึงถนนปู่เจ้าสมิงพรายตรงนี้นะครับ
ได้มาเจอกับนายสุภวิทย์อดีตแฟนเก่า

ขับตามประกบแล้วก็บุกทำร้ายนายสถาพร
แล้วก็จิกหัวฉันเนี่ยดึงตัวขึ้นรถขับพาไปส่งที่บ้านครับ
ส่วนสาเหตุเกิดจากการที่นายสุภวิทย์แฟนเก่าของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ
เห็นเห็นไงคุณเห็น ว่าฝ่ายหญิงมากับนายสถาพร ค่ะ
เกิดความหึงหวงโกรธฮะ
ก็เลยขับรถไล่ล่าตามมาแล้วก็ยกพวกมารุมทำร้ายนะครับ
ขณะนี้ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุรถคันสีขาวทั้งหมดแล้ว
ที่แน่คือนายสุภวิทย์แหละฮะแฟนเก่าของฝ่ายหญิงนะครับ

ซึ่งทั้งหมดจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน

ไม่ประสงค์จะแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดแฟนเก่าเหมือนกัน

ก็ต้องดูนะว่านายสถาพรจะแจ้งความไว้หรือไม่
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ